คุณผู้ชมนอกจากติดตามกันแล้วอีกหนึ่งเรื่อง
ส่งท้ายปีแบบนี้มาดูเรื่องที่
โอ้โหจะทำให้ชีวิตปีหน้ากระชุ่มกระชวย

เฮงเมื่อวานคุณสืบสกุลถ่ายทอด
รางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง โอ้บรรยากาศ
ลุ้นเลขเด็ดเลขดังก็คือเลข๕๙

เขาก็มีเลขจากแหล่งแต่ละที่กันมา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปแสดงความยินดีกับผู้โชคดีค่ะ
ที่กลายเป็นเศรษฐีต้อนรับปี สองพัน
ไปดูกันนะคะว่ามีบรรยากาศที่ไหนบ้าง
ไปเริ่มกันที่พิศนุโลกก่อนค่ะ
ผู้โชคดีรับปีใหม่เลยก็คือนายสมศักดิ์นิ่มนวล
อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยู่ที่ถนนพิชัยสงครามตำบลในเมือง
เขาเป็นพ่อค้าน้ำแข็งในตลาดสดเทศบาล
หรือว่าตลาดโคกมะตูมในเขตเทศบาลนครพิษณุโลก
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปค่ะไปตรวจสอบ
พบว่าที่บริเวณร้านสุนีเนี่ยจำหน่ายน้ำแข็งเกล็ด
น้ำแข็งหลอดน้ำแข็งมืออยู่ภายในตลาดโคกมะตูม
ก็มีพ่อค้าแม่ค้าโอ้โหไปกันแน่นเลยค่ะ
แสดงความยินดีกับนายสมศักดิ์และครอบครัวที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
พอผู้สื่อข่าวสอบถามนี่ผู้โชคดีนายสมศักดิ์ก็เล่าด้วยความดีใจเลยนะคะ
บอกว่าซื้อสลากกินแบ่งมาจากพ่อค้าภายในตลาดสดโคกมะตูมด้วยกันนี่แหละ
หลังจากที่สลากออกตอนแรกยังไม่รู้นะว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
พ่อค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลวิ่งมาบอกว่า
อ้าวไม่รู้เหรอเนี่ยว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
พอหยิบลอตเตอรี่มาตรวจดูก็โอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
วินาทีนั้นเนี่ยอึ้งมากแต่พอตั้งสติได้
ก็พยายามที่ไปบอกภรรยาค่ะนางยุภา
พอทราบหลังจากนั้นทั้งคู่ก็จูงมือกันไปเลยนะคะ
ลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก

ก่อนที่จะนำลอตเตอรี่ที่ถูกขึ้นเงินไปไว้กับธนาคารค่ะ
ส่วนเลขท้ายที่ซื้อ หนึ่งสอง เนี่ย
เพราะว่าซื้อมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วคุณ
เอาเลขมงคลวันแม่แห่งชาติมานำโชค
แล้วก็ซื้อ หนึ่งสอง ต่อเนื่องมาทุกงวด จนถูกรางวัลใหญ่

ภรรยาก็พาไปทำบุญค่ะซื้อลงศพบริจาค
ที่โรงเจบนเขาสมอแคลง
ก็เขาบอกว่าเลยไปบริจักษ์ลงศพก็เลยทำให้โชคดีด้วย
ส่วนใหญ่คนที่ซื้อนะคุณไม่ได้คิดถึงรางวัลที่หนึ่งหรอก

ใช่ไหมสองตัวก็ดีสามตัวก็ดี.
หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่รู้ว่ามีเลขเจ็ดหนึ่งสองครั้งนี้ใช่ไหม
บางคนก็ตรวจไปตรวจมาอ้าวถูกรางวัลที่หนึ่ง
หลักถูกหมดเลยหกหลักย้ำกันอีกที
มาดูผู้โชคดีเศรษฐีคนใหม่ข้ามปีอีกคนนึงนะครับ
ก็คือที่นครศรีธรรมราช
คุณสุภาชัยสุวรรณรัฐอายุ ห้าสิบสาม ปี
อยู่หมู่หกตำบลท่าประจะอำเภอชะอวด

ด้วยความภาคภูมิใจและเดินทางพร้อมบุตรสาว

ไว้เป็นหลักฐานที่สพชะอวดเรียบร้อยแล้ว
พันธุ์ตำรวจโทจักริจคงเรืองรองภูมิกับการสอบสวน
หัวหน้าพนักงานสอบสวนสพชะอวดบอกว่า
จากการสอบถามและพูดคุยกับนายสุภาชัย
ทราบว่ามีอาชีพทำสวนยางและสวนผลไม้
อยู่ที่บ้านดอนมะปรางมีฐานะปานกลาง

ปกติไม่ค่อยได้ซื้อลอตเตอรี่หรือว่าสลากินแบ่งรัฐบาลบ่อยนัก

ตัวเองได้เดินทางไปทำธุระในอำเภอชะอวด
พบกับคนพิการนั่งรถเข็นผ่านมา
อุดหนุนด้วยการซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลหนึ่งใบเท่านั้นนะคุณ

ถูกรางวัลที่หนึ่งรับเงินรางวัลไปหกล้านบาท

ผมว่ามีคนดวงดีโชคดีอีกเยอะ
ผมได้ข่าวมาจากโลกโซเชียล

เขาหยิบติดมือมาสองอันบอกโอ้โหอันนี้ติดมือมาสงสัยเนี่ยคุณ
จะดวงดีได้รางวัลที่หนึ่ง เราก็บอกอ๋อโอเค สงสัยจะดวงใช่ของเรา เ พราะส่วนใหญ่เขาบอกแบบนี้ใช่ไหมดวงจะดีเพราะว่าคนยื่นให้เออหรือว่าเป็นใบสุดท้าย ไม่ปฏิเสธเอาเลย บอกว่าขอบคุณสำหรับรางวัลที่หนึ่งนะครับพี่ครับเนี่ย สุดท้ายไปตรวจ เอาเงินช่วยชาติ เขาเชียร์หรือเปล่าไง ค่ะ อา ใช่ ก็เลยไม่ปฏิเสธใช่ไหม แล้ว สุดท้ายปรากฏว่าอา

ช่วยกองสลากเอาไปมอบเป็นสาธารณกุศลไป ถูกต้องแต่สัง